ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
วัดคุณอะไรมาวัด คนอะไรมาวัดครับ คนเราอะ พุทธแท้พุทธเทียมอะนะ มันอยู่ที่การกระทำ โอ้มัน ไม่ใช่แล้วคุณ คุณจะมา โจมตีเขาทำไม เราคนพุทธแท้คุณก็อย่ามาโจมตีเขา จิตใจของคุณน่ะนะจิตใจของคุณมันมันจิตใจของคุณมันจิตใจของคุณมันตกผลึกในแนวนี้ ไปแล้วเพราะฉะนั้นผมจะ ไม่พูดคุณอีก โจมตีทำไมเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ผมยื่นฎีกา

นะคะคือถ้าใจไม่กล้าจริงนี่ก็คงมี แบ็คดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาหรือว่ามีใครจ้างด้วยเงินพอสมควร เพราะว่าไปตรงนั้นนี่มันก็อันตรายนะคะใช่ไหมคะ ทราบครับ ผมก็ตอบคำถามอันนี้นะ ว่าใจกล้าเนี่ยแน่นอนแต่ไม่มีแบ็ค ไม่มีใครจ้าง มีคนรู้ไหมคะก่อนที่จะออกมาถือป้ายวัน นั้น ไม่มีใครรู้ คนที่ผมรู้คือตัวผมเอง คนเดียว คนเดียว

วันนั้นวางแผนอะไรมาทำไมต้องเป็นวันนั้นทำไมต้องเป็นช่วงนี้คะ
เพราะว่าวันที่สิบสามผมยังประเมินว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐจะเผาจริง
ที่ผ่านมาเผาหลอกมาตลอด ผมคิดว่าสิบสามเผาจริง
เพราะฉะนั้น สิบสอง ผมก็เลยมาร่วมเผาจริงในวันที่ สิบ สิบสาม สิบสอง มาวางดอกไม้จันทร์
เพราะเหตุว่าคือเขาบอกว่าเขาทำความดีมาตลอดเวลาห้าสิบปีอำนาจรัฐกลั่นแกล้ง
คำพูดเนี่ยเป็นการกระตุ้นทำให้ผมต้องไปยื่นดีกา
บอกว่าเขาทำให้คนเดือดร้อนมาเป็นเวลาหลายสิบปี
เอาหลักฐานเอาหนังสือเล่มนี้ซึ่งผม ซุ่มเงียบ รวบรวมหลักฐานเขียนไว้สาม รวบรวมหลักฐานสามสิบปีลงมือเขียนสองปี

ใบดีกาเพื่อไปเปรียบเทียบกับที่เขาบอกว่าทำดีมาสามสิบปีอำนาจรัฐกันกลั่นแกล้ง

ผมก็เป็นคนที่อยู่ในวัดมาตลอดยาวนานแล้วเข้าวัดมาสามสิบปี

ไม่ใช่ผมไม่เคยคิดจะเป็นลูกศิษย์ผมไม่ศรัทธา
แล้วไปอยู่ทำไมตั้งสามสิบปีโอ้ยสามสิบปีลูกศิษย์ค่ะ
ไม่ใช่เพราะจิตใจผมคัดค้านเขาตลอดเวลา

คือเริ่มแรกภรรยาผมเข้าไปก่อนจากการชักนำของพี่สาวและน้องสาว
แล้วภรรยาผมก็อินไปกับเขาอยากจะให้ผมได้ดีทางนี้ด้วย
ก็มาฉุดกระชากลากถูผมก็ไปผมก็ยอมโอเคเข้าไปก็เข้ากับเข้านะ
แต่ว่าพอผมเข้าไปวันแรกที่ฟังเขาเทศเขาสอนนะ
ผมปฏิเสธร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันแรก

ปฏิเสธตั้งแต่วันแรกแต่อยู่มาสามสิบปีเนี่ยนะคะ
ที่เข้าวัดพระธรรมกายเนี่ยคือภรรยาเข้าไปเป็น
ฉันใช้คำถูกไหมว่าภรรยาเข้าไปเป็นลูกศิษย์วัดก่อน
โดยที่ภรรยาเนี่ยก็เข้าไปตามการบอกบุญของน้องสาวของเธอ
แล้วก็อยากให้สามีคือตัวคุณชาติชายเข้าตามไปด้วย

เพราะว่าตอนนี้คุณชาติชายทราบใช่ไหมคะ
ว่าแต่ละเรื่องที่เกี่ยวข้องคุณชาติชายโดนลากออกมาหมดแล้วนะคะนะคะ
คุณชาติชายตอนปีสองแปดนั้นคือแต่งงานกับภรรยามากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสองปี สองปี
แล้วจนถึงตอนนี้สถานภาพระหว่างคุณชาติชายกับภรรยาคือ

ขออนุญาตนะคะแยกกันอยู่ตั้งแต่ปีไหนคะ

แล้วที่ออกมาเรียกร้องคือเหมือนกับที่เราเคยได้ยินข่าวใช่ไหมว่าคือ
รู้สึกว่าภรรยาโดนหลอกเงินไป

โดนหลอกเริ่มโดนหลอกไปตั้งแต่ปีไหนในความรู้สึกของคุณชาติ
พอเริ่มเข้าวัดเขาก็มีแนวโน้มจะสะสมเสบียงบุญไว้เดินทางข้ามภพข้ามชาติ
ชีวิตนี้มันแสนสั้น สังสารวัฏอันโศกเศร้านี้มันยาวนาน
ความยาวนานแค่ไหนก็คือ น้ำตาที่เราหลั่งจากความโศกทุกข์ยากในสังสารวัฏ
สะสมรวมกันแล้วเนี่ยมากกว่า น้ำทะเลในมหา ในมหาสมุทรทั้งสี่มันยาวนานมาก
เพราะฉะนั้นความยากลำบากในชีวิตเนี่ย มันก็จิ๊ดลิด
ควรจะใช้โอกาสที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยสะสมเสบียงบุญไว้เดินทางข้ามภพข้ามชาติ
เพื่อที่จะได้ความสุขในสัมปริยภพภายภพเบื้องหน้า
ซึ่งคำว่าดินแดนอายตนานิพพานเนี่ยมันไม่มีในพระพุทธศาสนา
อันนี้ใครพูดที่คุณเจ้าชายพูดมาสักครู่นี้นะ

ซึ่งทำให้ภรรยาเสียทรัพย์เหรอคะความหมายคืออย่างนั้นป่ะคะ
คือการปลุกกิเลสลักษณะเนี้ยนะทำให้เกิดการทะยานอยากอยากได้
บุญของกูสวรรค์ของกูนิพพานของกูมันเอาตัวกูของกูเข้ามาใส่
ได้ยินเองกับหูด้วยใช่ไหมคะเพราะอยู่ในสามสิบปี
ใช่ เรียนขอย้อนกลับไปอีกอีกครั้งนะคะคืออยู่มาตลอดสามสิบปี
ไม่ใช่ลูกศิษย์ค้านตั้งแต่วันแรกทนอยู่ได้ยังไงอะคะ
ผมอยู่แบบนักวิชาการซุ่มเงียบ
ผมทำสร้างฮาร์ดดิสก์พิเศษเพื่อเก็บข้อมูลของวัดพระธรรมกาย
เปรียบเทียบกับพระไตรปิฎกกับพระอุปชาของผมที่ผมเคารพนับถือ ค่ะ
ซึ่งซึ่ง เมื่อเปรียบเทียบแล้วตรง ก็ผ่าน
ถ้าเปรียบเทียบแล้วไม่ตรงผมให้โอกาส
เอาล่ะอันนั้นคือข้อมูลที่สะสมเพื่อเปรียบเทียบทีนี้ที่ฉันขอย้อนกลับไปก่อนนะคะ
คือถ้าบอกว่าอยู่ในวัดมาประมาณสามสิบสามสิบเอ็ดปีที่ว่าภรรยาเข้าไปก่อน
ตั้งแต่ปีสองแปดตัวเองตามเข้าไปเพราะภรรยาบอกบุญเนี่ยนะคะ
ตอนไหนที่เริ่มรู้สึกว่าเริ่มเสียทรัพย์ไปแล้วแล้ว

แล้วการเทศการอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเหมือนว่าเออ ปลุกกิเลสความอยากไม่ใช่ อยากธรรมดานะอยากอย่างรุนแรงที่จะได้บุญในภายภพเบื้องหน้า
ซึ่ง เชิญค่ะ
ซึ่งมันเป็นค่อยผูกสาธุชนขึ้นเป็นธาตุทางจิตวิญญาณ
เวลาภรรยาเอาเงินทำบุญเนี่ยนะคะถามคุณชาติชายบ้างไหม
ตอนนั้นยังไม่ได้แยกทางกันถูกไหมคะ
ผมแสดงออกซึ่งความไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรก
แต่เขาคิดว่าสักวันหนึ่งจะ โน้มน้าวใจผมได้
คนที่ไม่เห็นด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมิจฉาทิศถิ
ต้องพยายามทำให้เขาเปลี่ยนเป็นสัมมาทิศ

ก็ทั้งหมดนั้นก็ประมาณสิบสองล้าน

แต่มันเป็นที่มาของแรงผลักให้คุณชาติชายออกมา
คือทำไมปล่อยให้ถึงสิบสองล้านคะ

มันไม่ใช่สินทรัพย์ที่ต้อง ร่วมกันเหรอคะ?

แล้วแล้วออกไปได้ยังไงอะคะ

คนเขาสงสัยมากแต่ปกติแล้วนี่นะ
เขาจะถามก่อนรายการเขาไม่มาถามในรายการ

โอเคแต่ว่าผมก็เปิดตัวไปอีกรายการหนึ่งแล้วนะ
ก็มันพูดอีกก็ไม่เห็นแปลกเพราะว่ามันมันก็รู้กันแล้ว
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ทางวัดพระธรรมกายเนี่ย
ทีแรกผมก็กลัวว่าเขาจะมุ่งทำร้ายบีบคันภรรยาผม
ประงมภรรยาผมยังกับไข่ในหิน
เพื่อจะแค่คุยเรื่องที่เขาจะสะกิดความลับของผม
เอาออกข้อมูลนี้ออกไปจากภรรยาผม
แล้วเอาไปถล่มผมในโลกโซเชียลมีเดีย
โดยกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า
กองพลจักรพรรดิหัดสวรรค์
เคยได้ยินไหม?
พลจักรพรรดิหัสวรรค์เนี่ยนะ หมายถึงว่า ในใน ในโลกของมหาอำนาจทางทหารเนี่ย
ทำหน้าที่สืบข้อมูลลับของคนอื่นไปแฮ็กข้อมูลอะไรพวกนี้

หน่วยของอเมริการัสเซียไม่ได้ทำกับผม

คือคือคุณชาติชายไม่ได้เห็นด้วย

แล้วก็ภรรยาได้รับการปฏิบัติดูแลอย่างดีจากทางวัด
แค่เรื่องไม่ดีผมออกมาประจาน
คุณชาติชายคือแค่แยกทางกันกับภรรยา
แต่ว่าเอกสารเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจาก

ตลอดระยะเวลาอยู่ในวัดน่ะอยู่

เข้าไปทำอะไรอยู่นั้นได้สิบปีหลังนี้คะ

เพราะฉะนั้นผมก็ไปกินข้าววัดฟรีเท่านั้นเอง
เวลาเขาให้พรผมก็ยกมือไหว้เหมือนคนอื่น
เราไม่รู้สึกย้อนแย้งเหรอคะ?
ผมคิดว่าผมกำลังทำราชการลับอยู่กันแล้วกัน
ราชการลับที่จะได้ข้อมูลปึกนี้ออกมา
ภรรยาคุณชาติชายไม่ได้บอกคนอื่นในวัดแวดล้อมในช่วงสิบปีหลังนี้เหรอคะ
ว่าคุณชาติชายเป็นใครไม่ได้เชื่อหลวงพ่อไม่ได้ปรารถนาดี
กำลังทำอะไรอยู่เธอไม่ได้บอกใครเลยเหรอคะรอบตัว
ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าผม ปฏิบัติราชการลับส่วนตัวของผม

คุณชาติชายเคยเห็นหลวงพ่อธรรมชโยไหมคะ?

ใกล้ชิดแค่ไหนคะในระยะที่ใกล้แค่ไหนคะ
ในระยะ ครั้ง สองครั้งที่ใกล้ที่สุดก็คือว่า ระยะประมาณห้าเก้าจากตัวเองเนี่ย
ใกล้ที่สุดแล้ว ใกล้ขนาดนั้น

ไม่ใช่ท่าน ปกตินะท่านธรรมชโยเนี่ยจะไปไหนเนี่ยนะ
เป็นอย่างจักรพรรดิเสด็จระดับนั้นเลยนะ
รถตู้ติดฟิล์มกรองแสงทึบ มองไม่เห็นข้างใน
เสร็จแล้วก็การกั้นจราจรเนี่ยจะกั้นล่วงหน้ากั้นย้อนหลัง
ยาวๆประเภทว่าห้ามรถข้างหลังนี่มา ตามทัน ค่ะ
แล้วก็เวลาขึ้นจะขึ้นธรรมาสน์หรืออะไรทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะ
จะมีรอปภในชุดพระ
รอพอในชุดพระเนี่ย เคลียร์ทาง ค่ะค่ะ
แล้วก็มีการสื่อสารกันว่าจะไปทางไหนอะไรอย่างนี้นะ
แต่ผมมีรูปโชว์ให้เห็นว่าไอ้เนี่ยมันไม่ใช่รอพอธรรมดา
แล้วทำไมถึงเข้าได้ใกล้ตัวหลวงพ่อขนาดนั้นคะ
บางทีท่านเดินผ่านหรืออะไรอย่างนี้นะผมก็มีอยู่สองจังหวะ
ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยผมก็ใช้วิธีทดสอบทางวิทยาศาสตร์ของผม
ด้วยการส่งกระแสจิตบอกท่านว่า
ท่าน แต่ผมไม่ได้เรียกเพราะอย่างนี้เรียกหยาบ
ผมเดือดร้อนมากจากการสอนของท่านอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อส่งให้ท่านรับรู้กระแสจิต
แต่ปรากฏว่าท่านไม่ได้รับรู้ ผมด่าหยาบมากแล้วท่านก็ยิ้มผ่านไป
ผมก็สรุปเป็นสองอย่างก็คือหนึ่งท่านไม่ได้รับรู้กระแสจิตของผม
ท่านรับรู้แล้วรับรู้แล้วท่านรับรู้กระแสจิตได้เหมือนที่สารนุสิตเขาบอกนะ
ท่านรับรู้รู้ทุกอย่างอ่านจิตวาระจิตคนได้ แต่ท่านจะพูดหรือไม่พูดอะเท่านั้นเอง
ตกลงในระยะห้าเก้าที่บอกว่าเข้าใกล้เนี่ยคือก็แค่

ไม่ได้สบตากัน

เดี๋ยวจะเล่าว่ามีครั้งหนึ่งพยายามจะไปให้ถึงตัวเพื่อสบตาแต่ว่าโดนลากตัวมาซะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่า
งั้นพักก่อนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เดี๋ยวฉันกลับมาคุยต่อเอาเอาครั้งที่ไม่ต้องส่งกระแสจิตเนี่ยนะคะได้สบตาหลวงพ่อไหม

พอผมสบตาผมก็ต้องส่งกระแสจิตนะ
เพื่อทดสอบทางวิทยาศาสตร์ว่าท่านรับวาระจิตคนได้ไหม
สรุปว่าเป็นสองอย่างคือท่านก็ผ่านเฉยไป
ทั้งที่ผมพูดคำที่ไม่เหมาะสมกับท่าน

หนึ่งท่านไม่สามารถรับรู้วันละกี่คน
สองท่านรับรู้แล้วท่านใช้อุเบกขาธรรมวางเฉย
ถ้าเป็นกรณีที่สองผมสรุปว่าท่านจิตใจดำอมหิตเลือดเย็น
เพราะสิ่ง ทำไมคะสิ่งที่ส่งไปมันทดสอบจิตใจ
เพราะว่าผมบอกว่าท่านผมบอกแก่ท่านว่าผมเดือดร้อนมาก
ท่านยังใช้อุเบกขาทำวางเฉยแปลว่าท่านอมหิตเลือดเย็น

ขอให้สรุปอีกทีเพราะว่าในแง่ของการทำบุญ
ถ้าภรรยาภรรยาเขาเต็มใจก็คือเขาเต็มใจถูกไหมคะ

ในขณะที่ถ้าคุณชาติชายจะค้านจริงก็มีวิธีที่จะค้านได้นะ
ที่จะไม่ให้เสียทรัพย์มากไปกว่าที่เริ่มต้นตอนแรกใช่ไหมคะ อ๋อ
ถูกแต่ว่าผมถูกภรรยาจับเป็นตัวประกัน
อะโอเคอย่างนี้นะ ตอนก่อนแต่งงานน่ะนะ
ภรรยาก็ไม่ได้บอกผมว่าเออเราแต่งงานกันไปแล้ว
หลังจากมีลูกแล้วสักปีสองปี เราฉันก็จะประพฤติพรหมจรรย์
เพื่อมุ่งตรงสู่หนทางพระนิพพานนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเออชีวิตแต่งงานมันก็คงเป็นไปตามปกติ
ไปสอนเมียชาวบ้านว่าเรา จงมาหักดิบประพฤติพรหมจรรย์
แปลว่าท่านธรรมชโยไม่เข้าใจว่าหัวอกลูกผู้ชายเป็นอย่างไร
ซึ่งผมก็ยังเข้าใจว่า ท่านเนี่ย ร่างกายท่านไม่ได้หลั่งฮอร์โมนเพศชาย
หรือบางทีอาจจะร่างกายท่านหลั่งฮอร์โมนเพศหญิง

ทำให้ผมเนี่ยต้องตอบข้อเรียกร้องของธรรมชาติ
ซึ่งภรรยาจับได้ แล้วก็ขู่ว่าจะเอาเรื่องนั้นไปบอกลูก
ผมกลัวมากกลัวลูกว่ารู้ว่าพ่อชั่ว

นี่แหละคือทำไมเสียไปเยอะเพราะโวยไม่ได้เพราะว่าเขาจับผมเป็นตัวประกัน
คือก็มีเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่คุยกันสองคนใช่ไหมคะ
ก็ที่ไม่อยากให้ลูกได้ทราบ
ซึ่งก็มีส่วนในการทำให้ทรัพย์สินที่มีชื่อเราอยู่ด้วยเนี่ย

เพราะว่าคุณธรรมชโยเนี่ยมีความผิดผิดปกติทางฮอร์โมนเพศ

จนถึงล่าสุดนี้เนี่ยนะคะ
หลังจากที่เป็นข่าวแล้วเนี่ยนะคะ

ตกลงแล้วเนี่ยจุดยืนของคุณชาติชายเนี่ย
ตรงข้าม กับวัดธรรมกายอย่างที่คนข้างนอกเขาพยายามจะแบบจัดให้นะคะ
วัดธรรมกายอยู่อยู่แขนงนี้แล้วก็จะมี พระสงฆ์รูปบางรูป
อยู่อีกแขนงนึงอย่างนี้ ซึ่งเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน
แล้วเราไปอยู่ซีกที่เป็นปฏิปักต่อวัดพระธรรมกายหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นปฏิบัติต่อวัดพระธรรมกายโดยตรง
แต่ผมเป็นปฏิปักษ์ก่อต่อองค์กรใดใครก็ตามที่ต้องการบิดเบือนพระพุทธศาสนาเป็นอื่น
ผมต้องการพิทักษ์พระพุทธศาสนาให้เป็นพุทธศาสนาของแท้ที่แท้จริง
ธรรมกายเนี่ยโดยรูปแบบแล้วดูแล้วเหมือน พุทธ
พิธีกรรมคำสวดคำอธิษฐานการแต่งกายอะไรเหมือนพุทธ
แต่เนื้อหาหลักนำตรงข้ามกับพุทธ
อะไรที่เราฟังแล้ว เป็นสิ่งที่ยังสอนย้ำย้ำแม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่า
คำสอนของหลวงพ่อธรรมชโยของลูกศิษย์เนี่ย
ดเบือนไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้า

ยังคงอยู่อย่างรุนแรงก็คือว่า
นิพพานเนี่ยคือดินแดนอันเกษมสุขที่สมควรจะ ทุ่มสุดชีวิตเพื่อไปอยู่

นิพพานเป็นสภาวะของจิตซึ่งปราศจากอาสวะกิเลสแล้วโดยสิ้นเชิง

อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหลายแก่นที่หลายคนบอกว่านี่แหละที่บิดเบือน
ดิฉันย้อนกลับมาที่เรื่องนี้นะคะ
คือหลังจากที่ออกมาจนเป็นข่าวตอนนี้เนี่ยนะคะ

บางคนที่เป็นปฏิปักกับพระธรรมกาย

เป็นลูกศิษย์พระรูปไหนเป็นพิเศษ

ไม่ใช่กกปปสคนถามผมกกปปสหรือเปล่า
ไม่ใช่ทั้งคู่แล้วก็เสื้อแดงก็ไม่ใช่
ถ้ามีรูปผมเป็นกรปศผูกหน้า
ผูกไหล่อย่างนี้นะ นะ หรือไอ้ พวกหัวเหลืองอะไรเงี้ยเอาผมไปตัด
คออะผมท้าอย่างนี้ คุณชาติชายรู้สึกว่าตัวเองเครียดจนบางครั้งควบคุม ตัวเองไม่ได้ไหมคะ?
คือมีความเครียดความอัดอั้นอะไรไหมที่ออกมาจนเป็นข่าวแบบนี้
เพราะแน่นอนคุณชาติชายบอกว่ามีคนพยายามจะทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงนะคะ
และอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณชาติชายตกลงมีปัญหาอะไร
กับสภาพจิตของตัวเองด้วยหรือเปล่า

คือเขามีข้อเก่าหาแรงแบบนี้ทราบใช่ไหมคะ
รู้เขาบ้อมผมในโลกโซเชียล
ด้วยกองกำลังที่ว่ากองพลจักรพรรดิหัสสวรรค์
คุณชาติชายถ้าถ้าสมมุตินักข่าวหรือใครก็แล้วแต่
อยากจะพิสูจนว่าคุณชาติชายเป็นใครเดินเข้าไปในวัดพระธรรมกายเนี่ยนะคะ
แล้วถามว่ารู้จักผู้ชายคนนี้ไหมเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมเนี่ย
เขารู้จักผมในแง่ตะลุงแก่ๆเก็บเศษอาหารไปเลี้ยงหมา
เขายังถามผมว่าใครจ้างลุงมา
หนังสือลุงเนี่ยใครจ้างให้มาถือ
ผมบอกเขียนเองเฮ้ยลุงเขียนเหรอผมเขียนเอง
แล้วภาษาอังกฤษเป็นปึกเนี่ยก็ลุงก็เขียนเนี่ย

คือแค่ต้องการออกมาเหมือนกับเปิด
เพราะคิดว่าวันที่สิบสามนี้หน่วยงานรัฐเข้าแน่แท้แล้ว

ถ้าคิดว่ายังไม่เข้าเนี่ยผมจะไม่เปิดตัว

ครั้งล่าสุดที่เห็นหลวงพ่อธรรมชโย ของลูกศิษย์วัดเนี่ยเมื่อไหร่คะ
ผมก็เห็นทั้งทีวีที่โชว์ขาดำอะแต่ผมว่าถ้าขาดำขนาดนั้นน่ะนะ
ขาแบบนั้นควรจะเปิดทั้งตัวด้วยว่ามีสามขาเปล่า
ลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นได้เห็นหลวงพ่อธรรมชโยบ้างไหมคะ
ได้ยินเข้าหูไหมว่ามีใครได้เห็น ไม่มีใครเห็นอะ
คุณชาติชายหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยอยู่ในวัดไหม
ผมคิดว่าถ้าตำรวจเข้าไปแล้วไม่อยู่นะ เขาก็จะ มีคำพูดว่า
ท่านหลวงพ่อนี่นะมีเมตตาธรรมสูงถ้าใครไปทำอะไรกับท่านเนี่ยนะ ก็จะบาปหนัก
ไม่ได้ผุดได้เกิดเพราะฉะนั้นหลวงพ่อมีเมตตาต่อไอ้พวกตำรวจทั้งหลายเนี่ยนะ
กลัวว่าพวกนี้จะตกนรกไม่ได้ผุดได้เกิด หลวงพ่อเลยหลีกหนีหนีไปเพื่อให้พวกนี้ไม่ต้องตกนรก
สุดท้ายต้องสั้นมากเข้าไปกินข้าวที่วัดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้อดเลย จะอยู่ไหนอะคะ
ก็อยู่บ้านตัวเองซึ่งอยู่ติดกับวัดน่ะแต่เขาเรียกเขตสีชมพู อ่า แล้ว
วัดวัดเป็นเขตสีแดง ซึ่งไม่มีปัญหาเรื่องการหาคงหาข้าวกิน
ผมก็เอาตังค์เสียตังค์ผมไปซื้อข้าวไปอะไรไป อืมค่ะเอาเท่านี้ก่อนนะ
เพราะเวลาเอื้อแค่นี้นะคะ ขออภัยที่ยังไม่ได้พูดถึงเนื้อหงเนื้อหา ครับ
ในเชิงลึกนะคะแต่อย่างน้อยเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบกันเอง
เป็นใครมาจากไหนเพราะโดนถล่มเยอะเหมือนกันตอนนี้นะ
หลังจากเปิดตัว ผมรู้โดนถล่มเป็นกองทัพเลย ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณชาติชายค่ะ
ขอบคุณค่ะ หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ ครับสวัสดีครับ
วันพรุ่งนี้จะยังคงเป็นเรื่องนี้นะคะวันนี้มาถล่มเยอะเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้หกโมงครึ่งนะคะทุกวันศุกร์เรามาหกโมงครึ่ง
พรุ่งนี้ลูกศิษย์วัดบางคนอาจจะอยากพูดนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหล่าเพชร
อย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะ กดเลยตอนนี้ค่ะ subscribe ไทยรัฐทีวี